กลับมาช่วงนี้ข่าวแรกว่ากันด้วย
ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
หรือว่าผลลอตเตอรี่นั่นเองนะคะ
คือก่อนหน้านี้เราก็พยายามแก้ไขกันแล้วค่ะ
ว่าหลายพื้นที่มันขายลอตเตอรี่เกินราคา
เพราะฉะนั้นก็จะมีประโยคทองประโยคเด็ดเลยใช่ไหม
ถ้าใครพบเห็นที่ไหนขายลอตเตอรี่เกินราคา

ปรากฏว่ามันยังมีเกลือนอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วจะบอกว่ามันยิ่งหนักข้อขึ้นทุกวันเลย

ล่าสุด สิบห้า ใบขายอยู่ที่
ไอ้ตัวสีน้ำเงินสีน้ำเงินนั่นคือราคา
ใช่คุณเข้าใจถูกคุณสุภาษารา
เนี่ย เราชี้พิกัดให้ด้วย ตายตายตาย
บ่อสลากกองอยู่ดูอยู่นะคะ
ท่านดูแล้วท่านก็ไปจัดการให้เราหน่อยนะคะ
ชี้พิกัดไม่ใกล้ไม่ไกลระยะเผาขนเลย

สนามบินน้ำเลยค่ะคุณ ผู้ชม โอ๊ยไกลเกิน

เลขดังระดับจักรวาล

มาจากไหนคะ คุณบอกเขาไปหน่อย มายังไงอะ

ไม่ใช่ไม่ใช่ปีเกิดใช่ไหม
ไม่ใช่วันก่อนนายกรัฐมนตรีลงใต้นี่แหละ
โดยสารรถฟอร์จูเนอร์คันนี้ค่ะ

เขาก็เลยเออเลขสองสองมันเลขดัง
แล้วปรากฏว่าเลขทะเบียนรถเนี่ยมันไปตรงกับเลขฮ

นี่ไงคนก็เลยไปกว้านซื้อกันใหญ่เลยนะคะ
ทีนี้ สองสอง เนี่ยเลขดัง สิบห้า ใบขาย สี่พัน บาท

ว่าไอ้สิบห้าใบขายสี่พันตกเท่าไหร่ สองร้อยหกสิบหกบาท สองร้อยหกสิบ
ประมาณนี้จากเดิมเราขายกันแปดสิบบาทถูกไหมคะทีนี้เอาล่ะ
มันเป็นประเด็นเพราะถือว่ากระทบกับคนไทยข้อนประเทศ
มันเป็นจริตกับคนไทยนะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เรื่องของสลากินแบ่งรัฐบาลเรื่องของหวยเนี่ยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปพิกัดที่มีการชี้ไว้
ก็คือสนามบินน้ำหน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จังหวัดนนทบุรีก็ไม่มีการเอากล้องไปนะ
ไม่มีการเอาไมโครโฟนไปนะไปเล่นบทบาทสมมุติ
แสดงตัวเป็นประหนึ่งว่าเป็นคนซื้อทั่วไป
ไปสำรวจตามแผงต่างว่ามันมีจริงหรือเปล่า
มันชัวร์มันมั่วหรือเปล่าไอ้เลขสองสองที่ว่ามันขายชุดละสี่พันบาทเนี่ย
ปรากฏว่าเดินจนเมื่อยขาค่ะเดินจนเมื่อยตุ้มค่ะ
ทั่วสนามบินน้ำเลยนะวันนี้เลขสองสองมันเกลี้ยงแผงเลยค่ะ
ก็เลยยังไม่หาคำตอบไม่ได้ไงว่ามันจริงหรือเปล่า
นักข่าวของเราไม่ย่อท้อค่ะไปต่อนะคะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวไหนก็ไปแล้วสำรวจต่อ
ว่าที่กองสลากเนี่ยที่บอกว่าที่บอร์ดสลากบอกก่อนหน้านี้ว่า
ไม่มีแล้วนะเกลี้ยงแล้วนะที่ว่าสลากกินแบ่งขายเกินราคาไม่มี
ทุกใบเนี่ยขายแปดสิบ นักข่าวของเราไปท้าพิสูจน์ความจริง
ไปอีกค่ะตัดสินใจซื้อสลากชุดหนึ่งมาห้าใบ
คุณเชื่อไหมขายเท่าไหร่คุณคิดว่าเขาขายเท่าไหร่เท่าไรคะ
หนึ่งชุดห้าใบขายห้าร้อยบาทเฉลี่ยตกใบละหนึ่งร้อย
ยังไงยังไงก็เกินราคาที่บ่อสลักตั้งไว้
ก็มันแปดสิบไงใช่แต่เนี่ยขายหนึ่งร้อย
ทีนี้นักข่าวของเราไหนก็ไหนไปต่อค่ะ
ซื้อมาอีกหนึ่งชุดห้าใบเหมือนเดิมเจ้าใหม่ขายราคาสี่ร้อยแปดสิบบาท
เฉลี่ยใบละเก้าสิบหกบาทก็ยังเกินถูกไหม ใช่ค่ะ
เท่านั้นไม่พอนักข่าวของเรายังไปต่อคุณได้ไปต่อค่ะ
ไปซื้อมาอีกนะคะเอาเลขอะไรก็ได้สรุปมา
คือตอนแรกคิดว่ามันทำมาเป็นชุดหรือเปล่า
มันก็เลยขายแพงถูกไหม เขาก็เลยบอกว่าเอาล่ะ ใช่
ตัดสินใจซื้อมาเป็นใบละกันลองดูซิว่ายังขายเกิน
ใบละแปดสิบบาทหรือเปล่าก็ยังขายเกินค่ะ
ซื้อมาได้ในใบละในราคาใบละเก้าสิบบาท
พอมาถึงตรงนี้นักข่าวของเราเงินไม่พอแล้วค่ะ
แต่แต่ยังเดินสำรวจต่อนะคะแล้วก็ถามต่อว่าอ้าวมีไหมล่ะ
สลากินแบ่งรัฐบาลใบละไม่เกินแปดสิบบาทนักข่าวตอบว่ามี
แต่มันน้อยมากถึงน้อยที่สุดอืมแล้วเลขที่มีเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เลขที่ถูกยากอะคุณนึกออกไหม เออ อะศูนย์ศูนย์
นั่นแหละ ทีนี้ก็เลยย้อนกลับไปตั้งคำถามว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขนาดว่าเราไปเนี่ยระยะเผาขนเลยนะหน้ากองสลากแท้ๆไปหาซื้อลอตเตอรี่
ยังมีอะยังมีลอตเตอรี่ที่มันขายเกินราคาค่ะ
ทีนี้วันนี้เรายกหูไปถามอีกหนึ่งท่านค่ะโฆษกบอร์ดสลาก
คุณธนวัฒน์พลวิชัยนะคะก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเบื้องต้นบอกว่า
สิ่งที่มันเป็นประเด็นข่าวมาเนี่ยนะก็คือลอตเตอรี่ลงท้ายด้วยสองสอง
ชุดละสิบห้าใบขาย สี่พัน นักข่าวถามว่าไปตรวจสอบแล้วหรือยัง
อาจารย์ธนวัฒน์บอกว่ามีการดำเนินการบ้างแล้วบางส่วน
คือได้มีการแจ้งไปทางกองปราบให้ไปตรวจสอบว่ามันจริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าประชาชนทั่วไปอะวักทองมาแล้วอืม
คุณธนวัฒน์บอกว่าถ้าเกิดประชาชนทั่วไปพบเห็นว่ามีการขายสลากเกินราคาจริง
สามารถแจ้งความต่อตำรวจจับได้เลยทันทีค่ะ อะ จบ

อย่าลืมขอใบเสร็จมาเบิกออฟฟิศด้วย